ไทยรัฐทันข่าวครับบ่ายสามโมงสามสิบเจ็ดนาที
คิงคู่ขวัญนะฮะพาไปตามความคืบหน้า
ทีมงานขึ้นภาพนี้มาเลยก็ได้ครับผู้ชายคนนี้ที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้นะ
ช่วงสัปดาห์ก่อนนี่แหละ เนี่ย
ผู้ชายคนนี้ที่เขาลักลอบเข้าไปที่จีน
หลังจากนั้นทางการจีนก็จับกลุ่ม

เขาเป็นคนไทยก็มีการประสานผ่านล่าม

เพราะว่าคุยกับเขาคุยไปคุยมาเริ่มไม่รู้เรื่อง
จนกระทั่งล่ามคนล่าสุดชื่อว่าคุณไฟล์
แล้วก็มีการประสานบอกว่าถ้าคุณเป็นคนไทยจริง
คุณลองร้องเพลงชาติได้ไหมบททดสอบง่าย

ทำนองอะใช่แต่เนื้อร้องไม่ใช่
ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ไหมก็ไม่ได้ ไม่ได้อืม

แต่เขายืนยันว่าเขาเป็นคนไทยชื่อประกอบเชื้อแสง
เป็นคนอุดร ปรากฏเอาชื่อนี้ไปเสิร์ช

ไม่มีคนชื่อนี้นามสกุล ไม่เจอด้วย
ตำรวจไซเบอร์ตรวจสอบข้ อมูลก็ไม่มีข้อมูลนี้ ในสารบบ Hello. Hello.

เรื่องเหมือนจะเงียบไปไม่รู้ว่าแอบอ้างตัวหรือเปล่า
ล่าสุดครับคุณฝ้ายสุกัญญาพลรักษาอายุ

อาศัยอยู่ที่เมืองผิงเหลียงอยู่ที่มณฑลกานซูที่จีน
ประสานช่วยเหลือนายประกอบก่อนหน้านี้
เธอบอกว่ามีคนติดต่อมาที่เธอทางเฟซบุ๊ก
แล้วบอกว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยนะฮะ
ก็คือคนที่เขาบอกว่าเป็นคนไทย
หน้าละไม้คล้ายกับน้าของเธอเลยก็คือน้องชายของแม่
หายตัวไปพัดพรากไปประมาณ สามสิบ ปี
แต่ว่าน้องชายแม่เนี่ยชื่อว่านายสมพรนามสกุลสุภา

คุณไฟล์ก็เลยเอารูปที่ มีคนประสานติดต่อมาเนี่ย
เอาไปให้ผู้ชายคนนี้ได้ดู

โดยไม่บอกนะฮะว่านั่นคือรูปของใครยังไงบ้าง

พอเขาเห็นภาพปุ๊บเขานิ่งไปแป๊บหนึ่ง
เขาพูดมาว่าป๊าป๊า พ่อ
แล้วเขาก็ทำหน้าดีใจก็เลยคิดว่าสงสัย
น่าจะเป็นคนในครอบครัวนี้แหละหรือเปล่า

แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาหายไปจากบ้านได้
ใช่แล้วนี่น่าจะเป็นภาพที่เขาพูดว่าป๊าป๊าเนี่ยนะคะ
เห็นว่าถูกหลอกไปลงเรือทำประมง
โอ้เหรอคะ ตั้งแต่นู่นปี สามแปด อายุ สิบห้า สิบหก นู่น

แล้วก็พัดพรากไปไกลหนีออกมาก็ไม่ได้ด้วยฮะ

ทีมข่าวลงเลยครับไปเลยฮะไปที่ลำพูนครับ
ไปคุยกับนายจรัญมณีสุขนายอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน
แล้วไปเจอกับคุณดวงนภาใจอิ่นแก้วอายุ ห้าสิบ ปี
เจ้าตัวนำภาพวัยเด็กของน้องชายในอดีตมาให้ดู

ซึ่งระบุชื่อว่าสมพรสุภาถ่ายตอนอายุ สิบห้า

คนที่นิ้วชี้ตรงนี้ กับภาพของผู้ชาย ค่ะ
คนที่เขาบอกเขาหาครอบครัวของเขาอยู่ที่เมืองไทย

ก็เลยให้ลูกหลานติดต่อประสานไป
และพูดคุยกันในเบื้องต้น
คุยทางวิดีโอคอลปรากฏว่านายประกอบฟังภาษากะเหรี่ยงไม่ได้
คือพวกเธอก็เป็นชาวกะเหลี่ยงที่ก็มาอยู่ในเมืองไทยยาวนานเนี่ยนะฮะ
แต่พอเห็นภาพของผู้ชายที่บอกว่าเป็นพ่อ
เขามีความสุขทุกครั้งเลยและแววตามีความหวัง

จากนี้ไปจะใช่ตัวน้องชายที่หาย
พลัดพรากจากกันหรือไม่ต้องตรวจสอบดูอีกครั้งครับ

เสียงเหมือนหน้าคล้ายแต่จะใช่หรือเปล่า

โอ้โหตั้งแต่ปี สามแปด นี่ปี หก
โดนหลอกไปขึ้นเรือประมงแล้วก็ออกไปอยู่กลางทะเล
อดมื้อกินมื้ออยู่ที่นั่น นี่นะฮะอืม
ในอำเภอทุ่งหัวช้างบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ
จะยังไม่ได้ตรวจ ดี เอ็น เอ ของญาตินะแต่จะใช้ลายพิมพ์นิ้วมือ
ตอนที่ถ่ายบัตรประชาชนเอาไว้เมื่อครั้งอายุสิบห้านั่นน่ะ

และหากประสานงานกันได้ก็จะมีการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ
หรือพูดคุยเพิ่มเติมอีกครั้ง เดี๋ยวรอติดตามครับ อืม
เราก็หวังนะคือถ้าหากว่าเขาเป็นคนไทยจริงๆ
หรือมีครอบครัวอยู่ในเมืองไทยจริงแล้วพัดพรากจากกันคือ
ก็ขอให้เจอได้เจอขอให้เขาได้สมหวัง

มีความหน้าละไม้คล้ายเหมือนกันนะคะ